บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระองค์
ซึ่งทางด้านของประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
ต่างยกย่องชื่นชมในพระปรีชาสามารถ
ประสบความสำเร็จในการผลิตผลงานเพลงอย่างสูงตลอดเวลาที่อยู่ในวงการ
บอกเล่าถึงความรู้สึกนะคะในฐานะนักดนตรีคนหนึ่ง
ที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพล
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยบอกว่าพระปริชาสามารถด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้น

เพราะนอกจากเนื้อหาจะมีข้อคิดที่ดีแล้ว
ความภัยร้อของดนตรีก็อยู่ในระดับสากล
ซึ่งตัวแกงส้มรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ

ได้มีโอกาสอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้อง

ในชีวิตนักร้องและนักดนตรีอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ต้องบอกว่า เราเป็นคนที่เขียนดนตรีอยู่แล้ว

แล้วรู้สึกว่าท่านเป็นอัจฉริยะ มากในด้านนี้
คือท่านทำได้ทุกอย่างจริงแล้วก็ในเรื่องของดนตรีเนี่ย
ท่านก็ยังแบบ ท่านทำออกมาได้แบบโหแบบ
ไม่ไม่รู้จะหาคำไหนมามามามาเปรียบว่า
เฮ้ย มันไม่ใช่แค่โอเค
คนที่เล่นดนตรีได้เขาก็จะแต่งแต่งเพลงกันมา
แต่นี่คือท่านเล่นแบบเก่งมาก
เพลงพระราชนิพลเนี่ยให้อะไร
ให้ข้อคิดในการชีวิตของเราแบบเยอะมากจริง
ถ้าเกิดได้ได้ลองมาฟังจริงครับผม
ภูมิใจมากๆที่ได้ได้มาร้องเพลงที่ท่านที่ท่านแต่งครับ